น้ำตาตกในเพราะใครใครก็ไม่ใยดี พูดแล้วมันเศร้า
หลีเข้าสโลแกนนะถามดวงรู้ถามโชครู้
ช่วงนี้หลีน้ำตาตกในตามภาษาวัยรุ่นเลยจะมาเตือนเพื่อนเพื่อนวัยรุ่น
ด้วยกันกับห้าอันดับราศีที่จะโดนเท
พูดแล้วเสียวราศีไหนจะโดนใครเทรีบมาฟังไปพร้อมพร้อมกันดีกว่านะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมังกรเริ่มการเทเบากับพี่มังกร
มังกรช่วงนี้งานจะยุ่งเหยิงวุ่นวายมีทั้งแรงบีบแรงกดดัน
งานชนกันจนอาจต้องเผางานไปส่งอาจทำให้ถูกเจ้านายเทเอาได้
หลีขอแนะนำให้เทงานแล้วไปพักร้อนให้หายร้อน
กลับมาจะได้โดนไล่ออกเฮ้ยหายเหนื่อยแล้วก็มีแรงทำงานต่อไปนะจ๊ะ
อันดับสี่ราศีเมทุนช่วงนี้พี่เมทุนมีเกณฑ์ที่จะเจอกับความเสียใจ
ความผิดหวังโดยเฉพาะเรื่องความรักโอ้ยพูดแล้วเศร้า
ขอเล่าหน่อยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ หลี่ลืมตัว เอาเป็นว่า หลี่ขอแนะนำให้พี่เมถุนพักความรักในตอนนี้เอาไว้ก่อน
เพราะมีเกณฑ์จะโดนเทจนเซแน่นอนค่ะฟันทงอันดับสามราศีกรกฎ
เดือนนี้จะเจอหมอเทอ้าวงงดิงงเพราะชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ว่าจะป่วยแบบที่เขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรม
ทำให้หมองงรักษาไงหมอโรคนี้สุดท้ายโดนหมอเทหลีขอแนะนำให้ไปทำบุญด้วยแสงสว่าง
เช่นบริจาคหลอดไฟหรือถ้าจะเอาให้สว่างมากก็ให้บริจาคพระอาทิตย์ไปเลย
รับรองชีวิตสว่างสวัยไปถึงชาติหน้าแน่นอนค่ะโอ้ยตลกจังอันดับสองราศีกุล
เดือนนี้ชาวราศีกุลจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีเช่นได้บ้านใหม่ได้รถใหม่แม้กระทั่งคู่ใหม่
อ้าวก็ดีสิแต่เดี๋ยวหยุดมโนก่อนพี่ตุลมีเกณฑ์จะมีข้อผิดพลาดด้านตัวเลข
บัญชีและความสะเพราส่วนตัวทำให้อาจโดนเทบ้านที่คิดว่าจะได้กลับไม่ได้
รถใหม่มีหนำซ้ำอาจโดนแฟนเทอีก ยังไงก็ทำอะไรให้มีสติไว้ก่อนนะจ๊ะ
อันดับหนึ่งราศีธนู พี่ธนูช่วงนี้มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร การเจรจา
ขนาดคุยกับแฟนยังงงคุยดีดีอาจกลายเป็นทะเลาะตกลงอะไรกับใครแล้วเบอร์
ไม่เคลียร์อาจถูกหลอกถูกโกงโดนเทเดินเซตาเป๋ขาเป๋โอ้ยหอ
เอาเป็นว่าราศีธนูจะเจอมหกรรมการเทตลอดเดือน อะ เช็คแรงกิ้งให้ประจักษ์แก่สายตา
กับห้าอันดับราศีที่จะโดนเทดูเสร็จแล้วให้แทกแซวเพื่อนที่ชีวิตนี้โดนเทมาทั้งชีวิต
ก่อนจากกันหลีอยากเตือนสติว่าถ้าใครจะเทเราก็ปล่อยเขาเทไป
ชีวิตนี้มีอีกหลายคนที่พร้อมจะไม่เทเรา อย่างเช่น หลิ เป็นต้น อิอิ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะ จำไว้ สำหรับวันนี้ หลิ ลาไปก่อน
สวัสดีมีชัย I love you.